ดูที่ตำบลหนองไม้แดงที่ชนบุรีหน่อยนะคะ
คือคลิปขณะเกิดเหตุไม่มีให้ดู
แต่อธิบายภาพให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
ท่อนเหล็กกระเด็นเข้ามาใส่กระจกหน้ารถ

แล้วท่อนเหล็กคุณผู้ชมกระแทกเข้ากับศีรษะคนขับรถ

สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

คนเจ็บก็คือชื่อว่านายทัศนภานนท์อายุสี่สิบสามปีค่ะ

สภาพคือหมดสติแบบนี้ศีรษะแตกนะคะ
ที่หัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นชัดเนี่ยจะเห็นเลย
เป็นแผลใหญ่เลยนะคะ
เนี่ย โอ้ยแล้วมันพุ่งเข้ามาตรงจุดที่คนขับพอดีเลยอะ ใช่
แล้วมันไปโดนตรงนั้นพอดีถูกเลยดอม
แล้วเนี่ยท่อนเหล็กเนี่ยค่ะลักษณะพี่เบิร์ต
อันนี้คล้ายแหนบรถกระบะไหมคะ

โอ้โหเนี่ยหรืออาจจะรถใหญ่กว่านั้น

จะเป็นแบบรถหกล้อขึ้นไปไหมดอมรถกระบะมันเล็กกว่านี้
โอ้โหแล้วประเด็นคือมันไปโดนตำแหน่งคนขับเลยค่ะ
ทะลุเข้าไปกระจกหน้ารถแล้วไปฟาดเข้าศีรษะพอดิบพอดีเลยนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณเอกค่ะบอกว่าเขาเนี่ยขับรถตามหลังรถกระบะ
คันที่ไปประสบเหตุมาเห็นท่อนเหล็กเนี่ยอ๋อนี่ไง
หล่นมาจากรถเทรลเลอร์แล้วถูกรถบรรทุกสี่ล้อ
ที่ขับตามหลังรถเทลเลอร์มาไปเหยียบท่อนเหล็ก
แล้วกระเด็นไปเสียบเข้ากับกระจกหน้ารถของนายทัศนะ
พอดิบพอดีเลย โอ้โหแล้วก็กลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
เขาโดนเหล็กหล่นอยู่ถนนแล้วมีรถรถมาเหยียบเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
เหยียบเหยียบเหล็กกระเด็นขึ้นมาใส่เขา อ๋อเป็นเป็นเป็นเหล็กอะไรครับ
เหล็กรถเทลเลอร์มั้งหล่นอ๋อ คือเหยียบแล้ว กระเด็นเข้ามาเข้า
แล้วมันจะมีสี่ล้อ
สี่ล้อวิ่งมาตามเทรลเลอร์ ครับ เหยียบเหล็กกระเด็นขึ้น เข้าตรงไหนครับ เข้าตรง ขมับ
ด้านซ้ายครับ อ๋อ อันตรายไหมครับเงี้ย อันตรายมากเลยครับพี่
ใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะอันตรายมากเลยนะคะ
ตำรวจในท้องที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดว่า
ท่อนเหล็กอันนี้หล่นมาจากรถเทรลเลอร์คันไหน
แล้วเมื่อสักครู่ที่เปิดภาพไปดูคุณผู้ชมจะเห็นว่าถนนเส้นนั้น
รถใหญ่ทั้งนั้นเลยแล้วเหมือนที่พี่เบิร์ตสงสัยว่าเฮ้ย
มันน่าจะมาจากรถใหญ่มากเลยนะ เออแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ค่ะ
ด้วยคือพอมันหล่นลงไปเนี่ยปรากฏมีรถบรรทุกอีกคัน
มึงมาเหยียบเหยียบเข้าไปมันก็เลยกระเด็นนะฮะ
เออแล้วกลายเป็นอุบัติเหตุเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอตำรวจนะคะ
ว่าจะสามารถตามตัวคนขับรถเทรลเลอร์มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้หรือเปล่านะคะ ครับ